คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
สาวสองกลุ่มนี้ถามกาดว่าทำไมต้องทำกับพวกเธอแบบนี้
ต้องทำร้ายพวกเธอถึงขนาดดั้งหักเลยเหรอฮะ
ทั้งที่เธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสถานบันเทิงเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
ปกป้องคือให้ไปแจ้งความ เข้าใจพี่ไม่

ลฉันดูก่อน

ดูหน้ากูค่ะ ดูหน้าเพื่อนกูเนาะจมูกแค่นี้สามแสนห้า
มึงทำมึงช่วยอะไรไม่ได้หรอกไปคุยกันแล้วจบแค่นั้น คุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะฮะกลุ่มสาวสอง
กำลังปะทะคารมกับกาดของสถานบันเทิง

โดนกาดทำร้ายร่างกายจนเสียโฉมครับ
จมูกหักเลือดอาบหน้านะฮะ
ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังกลุ่มสาวสอง
ที่เขาร้องเรียนและเป็นคนโพสต์ในคลิป

บอกว่าในคืนนั้นเธอและเพื่อนรุ่นพี่รวมสี่คน

อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่ดื่มกินอยู่นั้นปรากฏว่า

ไปมีเซ็กกับผู้ชายในห้องน้ำ
อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่กาดเขาอาจจะไม่ยอม

ทีนี้กาดเขาก็เขาเรียกว่าเล็งหัวไว้แล้ว

ว่าเป็นสาวสองไปมีเซ็กกันในห้องน้ำไม่ได้
มันผิดกฎสถานบันเทิงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ทีนี้กลุ่มของพวกเธอไม่เกี่ยวกับสาวสองคนนั้นเลย
และกลุ่มของพวกเธอก็เดินออกจากสารบันเทิงมาแป๊บหนึ่ง
เพื่อจะไปต่ออีกร้านตอนแรกตั้งใจจะเป็นแบบนั้น

กลับเข้ามากินที่ร้านเดิมสารบันเทิงเดิม
จังหวะที่จะกลับเข้าร้านนั่นแหละครับ
ปรากฏว่ากลุ่มกาดไม่ให้เข้าจนเกิดมีปากเสียงกัน

พวกเธอเป็นแก๊งเดียวกับสาวประเภทสอง
ลากผู้ชายเข้าไปมีเซ็กในห้องน้ำ

คนละกลุ่มฉันไม่รู้จักกับสาวสองคนนั้นเลย

เพิ่งกลับมาไทยด้วยและทำงานอยู่ต่างประเทศ

ที่ไปมีเซ็กกับผู้ชายในห้องน้ำเลยนะครับ
เพิ่งจะมาเข้าใช้บริการที่สารบันเทิงแห่งนี้เอง
เกิดมีปากเสียงกันกระทั่งถูกกาดเข้ามาทำร้าย
เมื่อกี้เห็นไหมเลือดอาบเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้ามาระงับเหตุ

พวกเธอต้องชดใช้ให้ทางร้านคนละ สองหมื่น บาท

ถูกกระทำด้วยซ้ำถูกกาดทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำ

และจมูกเพิ่งทำมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับ

ใช้หน้าตาในการทำมาหากินสูญเสียรายได้
ก็เลยอยากจะโพสต์ขอความเป็นธรรมเรื่องนี้

ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้เสียหายอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ที่บาดเจ็บคุณคนที่ถูกทำร้ายนั่นแหละ

ก็กินดื่มกันจนเมาตอนนั้นก็ยอมรับนะฮะ
ก่อนจะเช็คบินแล้วจะพาไปต่อกันที่ร้านอื่น
แต่พอดีมีเพื่อนอีกกลุ่มซึ่งอยู่ในร้านเกิดเหตุ

แต่ทีนี้ตอนจะเข้าไปกาดไม่ยอมให้เข้า
และกล่าวหาว่าพวกเธอนี่แหละไปก่อเหตุอาณาจารย์กันในร้าน ทั้ง

ในห้องน้องห้องน้ำพาผู้ชายไปกินเนี่ย

มีกำหนดจะกลับจากเมืองไทยไปต่างประเทศอีกครั้ง

สภาพตอนนี้ก็ไม่รู้จะกลับไปยังไงนะครับ
บาดแผลก็ส่งผลกระทบต่อการทำงาน
บอกถึงแม้เธอจะไม่ใช่คนที่สวยมาก
แต่เธอก็เพิ่งแก้จมูกอันนี้มาในราคา หกหมื่น บาท
อ๋อหกหมื่นใช่ไหมไม่ใช่สามแสนห้าแบบในคลิปใช่ไหมตอนแรก

แต่ในคลิปมีคนพูด๓แสนอะไรอย่างนี้ครับ

ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ

ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันจริงแต่ว่ามาคนละกลุ่ม

การจองโต๊ะก็มี มีการจองโต๊ะสี่คน
แล้วก็เพื่อนก็พยายามบอกเราว่าไม่ใช่อีกคนนึงก็คืออีกต่างหาก
แต่เขาก็ไม่เชื่อเขาก็บอกรัวไม่ไม่เนี่ยพวกนี้แหละ

เกงในก็ไม่ใส่ชอบเปิดกระโปรงนั่นนี่

เมาจริงยอมรับว่าเมาเมากันเกือบหมดเลย
แต่มันก็ยังพอมีวีดีโอเล็กอย่างนี้ค่ะที่ที่

น่าจะมือเลยค่ะพี่ แล้วมีเพื่อนคนอื่นในในกลุ่มสี่คนเนี้ยมีใครโดนหนักที่สุด หนู
ค่ะโดนหนักสุดเลย เนี่ยเธอโดนหนักสุดเลยนะฮะแล้วก็เธอ
แล้วก็กลุ่มเพื่อน ไปลง บันทึก แจ้งความไว้ที่สภ. ไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันเลย

ทางกลับมาที่บ้านพักที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย

ทางผู้บริหารได้รับทราบปัญหาดังกล่าวแล้ว

และใช้ความระมัดระวังให้รอบครอบ
เพื่อประโยชน์สุขของลูกค้าทุกท่านต่อไป
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ

ยินดีจะให้ความร่วมมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ทางร้านให้บริการกับลูกค้าทุกชนชั้นทุกระดับ
ด้วยความเสมอภาคไม่มีแบ่งเพศทั้งสิ้น
และขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะครับ
จากนั้นก็มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นกันเยอะเลย

ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับกลุ่มสาวสองนี้
และต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าสถานบันเทิงมาเผยแพร่ความจริงนะครับ

เราก็ต้องตามคดีให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะครับ